คุณผู้ชมค่ะมากันที่บ้านนี้บ้างนะคะคุณเสกโลโซค่ะ
ช่วงนี้นะคะงานบุญต้องมานะคะไหว้พระต้องมีค่ะ
ไหว้พระทั้งครอบครัวเลยนะคะครอบครัวนี้น่ารักมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
ภรรยายืนหนึ่งคนนี้แหละโพสต์ภาพทำบุญถวายสังขทานแล้วก็เทียนพรรษานะคะ
พร้อมกับพี่เสกโลโซที่วัดอเงินสายไหมด้วยสีหน้าคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าแช่มชื่นสุดไม่มีเงาประหลาดอะไรมาทำให้กังวลใจแล้ว

ก่อนที่พี่การจะชวนพี่เสกค่ะกลับมาตั้งโต๊ะหมู่บูชาไหว้พระ
เช็ดแล้วก็แต่งหน้าให้รูปปั้นพระแม่ธรณี
ล่าสุดค่ะพี่เสกโลโซพร้อมกับลูกทั้งสามคนนะ
น้องเสือน้องกวางแล้วก็น้องลอนดอนค่ะ
ก็พากันนั่งรถตู้ตระเวนไหว้พระที่ต่างจังหวัดค่ะ
แล้วก็ตั้งใจไปเยี่ยมคุณย่าด้วยนะคะ
ซึ่งเป็นคุณแม่แท้ของพี่เสกค่ะที่จังหวัดนครราชศรีมา
โดยพี่การค่ะโพสต์ภาพน่ารักนะ
ครอบครัวสุขสรรค์อยู่กันพร้อมหน้า
โดยเฉพาะคุณย่าแม่พี่เสกนี่แหละค่ะ
ยิ้มไม่ยอมหุบเลยคงดีใจที่ลูกหลานมาเยี่ยมค่ะ
น่ารักมากเลย นะคะ
เป็นกิจกรรมดีเนาะในช่วงเข้าพรรษาที่หลายคนสามารถทำตามได้
ก็เป็นภาพครอบครัวที่น่ารักมากเลย
ก็เรื่องดราม่าต่างตอนนี้พักเอาไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชม